คุณผู้ชมมาดูกันต่อเรื่องความปังของน้องแป้งมิดชัยค่ะ

ต้องบอกว่าไม่ต้องรอดาวพฤหัสย้าย
นางย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วก็ปังมาก
เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยพี่ออนนะคะ

แล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่าน้องแป้งบอกพี่
ช่วงนี้หนูเหนื่อยมากหนู ว่าโอ๊ยหนูเหนื่อยเป็นไรอะงานหนูเยอะมากจริงๆคือ ปังมากเร็วๆนี้ก็จะมีละครกับไทยรัฐทีวีของเราด้วย ค่ะคือน้องแป้งบอกว่าหนูงงมากพี่ตั้งแต่ย้ายเข้าบ้านใหม่เนี่ยงานรุมแทบไม่มีเวลาได้นอนเลยค่ะ อา อ๋อ ค่ะ
คือพูดแบบนี้เลยนะคะว่าไม่ต้องรอดาวพฤหัสย้าย

ตั้งแต่ต้นปีแล้วดวงดีสุดค่ะ
คือตั้งแต่ย้ายบ้านมานะคะบ้านใหม่อยู่แถวปฐุมเนี่ย
มาอยู่ครอบครัวตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ
บอกเลยงานแน่นงานลุมสุด
ทั้งละครพิธีกรได้เป็นพิธีกรคุณพ่อด้วยนะ

สาวแป้งบอกว่าสัมผัสได้เลยว่าบ้านหลังนี้มันพาปังจริงพี่

ปรากฏว่าพ่อก็แน่นแล้วปรากฏคุณแม่

บอกเลยเวลาเจอกันแค่ตอนทานข้าวบางวันเท่านั้นนะคะ
บางวันเนี่ยโอ้โหไม่มีใครอยู่ติดอยู่บ้านเลย
เพราะต้องออกไปทำงานรับทรัพย์เข้าบ้าน
เรียกว่ามันปังจริงเลยล่ะค่ะ

ดวงดีก็ดีนะคะตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้
แล้วก็คุณพ่อก็จะแบบว่าเรื่องห่วงจุ้ยบ้าน
ไหว้พ่อแก่ด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างจะแบบดีมาก
งานเข้าเยอะมากทำงานเหมือนเป็นหนี้อยู่
ย้ายอยู่แถวปฐุมอะไรอย่างนี้ค่ะซื้อบ้านใหม่แล้วก็
ใช่แล้วก็ดูเรื่องของห่วงจุ้ยบ้าน
หรือว่าบ้านเลขที่อะไรต่างอย่างนี้ค่ะ
ใช่แต่ว่าตั้งแต่เข้ามาอยู่บ้านเนี่ยไม่มีวันไหนได้แบบนอนบ้านอย่างแบบ
แล้วก็มีวันหยุดเลยนะไม่มีเลยทุกคนต่างคนต่างออกนอกบ้านกันหมดเลย
งานแน่นคุณพ่อจัดการทุกอย่างเลย
แล้วก็จะมีแบบว่าหมอที่เขามาดูให้แบบจริงจังเลยนะ
ใช่แล้วก็เอ้ยจะตั้งเศียรพ่อแก่ตรงไหนทิศทางไหนไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยดูหมดเลยใช่ค่ะแล้วก็ปังมาก แม่ อย่า มาทำแบบนี้พอมาเล่าข่าวแบบนี้แล้วก็ไม่มีเลขที่บ้านน้องบอกมายั งไงอะ เออ ยัง ไงอะ ค่ะ อืม ค่ะโอ้ เสียใจอะ เสียใจ โทร โทรเรียกพี่ออนก่อนนะคะ รู้สึก ว่าจะแบบเมมไว้ตลอดเลยนะคะ คอลเซ็นเตอร์ก็ มา เออ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งน้องเปลี่ยนชื่อด้วย น้องแป้งเปลี่ยนชื่อเป็นสรัญชัดนะคะ แล้วปรากฏว่าปังทุกอย่างนะคะ ใช่อุ้ยงานแน่นไม่เว้นแต่ละวันนี่เงินเขาเนี่ยรายได้เนี่ยเขามีที่มา